ผู้ชมเคยใช้บริการล้างกระจกรถไหม?
บางร้านเขามีบริการล้างกระจกรถ
แล้วราคาดีด้วยยี่สิบบาท
แต่ว่ายี่สิบบาทราคาดีแต่เป็นแบบนี้
เอาไหมอะ

ขอบคุณนะคะ
บอกเลยคำเดียวสั้นคุ้ม
จริงนะเป็นผมผมก็จะเปิดกระจกแล้วก็ให้ไปแหละยี่สิบบาท

โดนแบบนี้บ่อยเดี๋ยวก็ชินเชื่อผม
โถเอ้ยแล้วทำไมไม่บอกกันก่อน
จะได้กดล้างเองง่ายกว่าอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

แต่หลังทำต่อไปเถอะครับเชื่อผมเดี๋ยวคุณจะชินเอง
บ่อยค่อยชิน คราวหน้าคราวหลัง ใช่
ใครจะไปล้างกระจกรถถามก่อนนะใช้อะไรล้าง
ล้างแบบไหนตั้ง ยี่สิบบาท เออน้ำก็ไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่มี เออ เออ

ก็ถือฟอกกี้ถือผ้ามาก็ทำทีดูเหมือนนะ
แต่เขาก็ไม่ได้บอกไงว่าจะเอาไอ้เนี่ยล้าง
เออเอาว่ากันไปแบบนั้นคุณผู้ชม
ก่อนจะไปล้างอย่าลืมถามนะล้างด้วยอะไร
โดนหลอกบ่อยเดี๋ยวก็ชินเชื่อผม